ดูอีกเหตุการณ์หนึ่งก่อนที่จังหวัดร้อยเอ็ด

แต่ว่ารอบนี้เจอถนนที่ไม่ปกติฮะ
เหมือนจะพาไปเป็นถนนปริศนา

น่าจะพาไปยมโลกไปคุยกับยมบาล
แปลง่ายๆคือถ้าหากลงไปตามทางตายแน่
อ้าวนี่มีผู้ใดฮู้บ่นี่ว่าอยู่จังหวัดใดนี่อ่าถ้าคนบ่แม่นพื้นที่หรือบ่ฮู้จักเด้อนี่อ่าจังหวัด
ใดครับอ้าวไผหูเนี่ย อะไรอะ คำว่าเฮ้ยยังน้อยไป ต้องเพิ่มพยัญชนะ เพิ่มเสียงโทนเข้าไปอีกเฮ้ยต้องแรงกว่านี้ บางคนเนี่ยนอกจากเฮ้ยมีคำว่าเตี้ยแถมมาด้วย บางคนแถมสลัดมาให้
ชุดใหญ่เลย โอ้โห ถ้าเลี้ยวลงไปเนี่ยไม่กระแทกปั้งคางแตกก็ไปชนกับเสาไฟข้างล่าง น่ากลัวมากเลยนะ คะ

พอขับตามเลนมันพาลงขวา

เหตุการณ์นี้เนี่ยเกือบจะไปคุยกับ
ยมบาลในยมโลกแล้ว

นี่จะพาไปฮอกวัดเหรอฮอกวัดอะไรอะ

ชาญชาลาที่เก้าเศษสามส่วนสี่หรือเปล่า

เหมือนเป็นกำแพงแต่พอพุ่งเข้าไปจริง

หลอกกันยังไงอย่างนั้นเหมือนในแฮร์รี่พอตเตอร์

รู้จักถนนเส้นนี้รู้จักไอ้ทางนี้ดี

ไปพยักษ์ร้อยเปอร์เซ็นต์

นี่คือถนนร้อยเอ็ดบ้านโนนสวรรค์
อำเภอปฐุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ดเคยผ่านมา

และบางท่านก็บอกว่าถ้าขับกลางคืน
ขับตามทางไม่ได้เห็นความสว่างแบบนี้
หากขับตามทางขับตามเลน

กวักมือเรียกมาคุยปรับทัศนคติ

เส้นเหมือนตั้งใจทำมีความเข้มมาก

หากจะลบต้องรีบทำโดยด่วนเลยฮะ

ช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่

เหมือนชาญชาลาที่เก้าเศษสามส่วนสี่

ตีเส้นรอลาดยางไง
เขาบอกว่าลาดยางกลางทุ่งยังมีให้เห็น
อ๋อคือถ้าเก่งขนาดนี้เนี่ยเราต้องเชิญมาเป็นที่ปรึกษารัฐบาล
แต่ไม่ได้หรอกไม่ได้อันตรายแบบนี้อันตราย

แต่ว่าพิกัดที่แน่ชัดเนี่ยยังยังไม่ทราบที่หมายที่แน่
แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ดูข่าวนี้แล้ว

อย่างที่พี่ต้นบอกช่วงปลายปีปีใบ

นะคะอย่ารอให้เกิดอุบัติเหตุก่อน